สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปลายเดือนที่เตรียมจะเข้าสู่ต้นเดือนในวันพรุ่งนี้ แล้วก็เป็นต้นสัปดาห์เอาเถอะยังไงก็
เป็นวันที่เรามาเจอกันทุกวันแบบนี้อยู่กันไปแล้วก็สา
มารถแชทไลน์มาคุยกันได้ด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เรื่องราวข่าวสาร

เรื่องอะไรให้ได้ดูกันบ้างนั้นไปติดตามกันเลย
เปิดคลิปเสียงแจ้งเหตุแตงโมตกเรือ
คลายสงสัยกู้ภัยมาช้าจริงหรือไม่
งานนี้ตีกันยับกลางคอนเสิร์ต
ตำรวจถือกระบองไล่ระงับเหตุจนวุ่น
สยบได้หรือไม่ต้องติดตาม
ไม่รู้ไปโกรธใครมา
พอหนุ่มคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาเผารถไถนาชาวบ้านซะอย่างนั้น
งานนี้วอดทั้งคันเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาจ้ามาติดตามคู่กัดสะบัดข่าวกันต่อนะคุณผู้ชม
ประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาครับ
แม้ว่าเธอจะจากไปแล้วหลายคนก็เป็นห่วงหาอะไรนะคะ
แต่เรื่องที่ต้องตามต่อไปคือสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ใครอยู่เห็นในเหตุการณ์ยังไงบ้างซึ่งตอนนี้ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ยังคลุมเคลืออยู่
อย่างที่คุณชิสาบอกมันมีมากมายหลายประเด็น
ประเด็นหนึ่งนะครับที่เป็นข้อถกเถียงเรื่องการมาช่วยเหลือคุณแตงโมนะครับ
เรื่องของการมาของกู้ภัยเอ๊ะมาช้าจริงอย่างที่คนบนเรือเขาบอกจริงหรือเปล่านะครับ
เรื่องนี้ครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขามีหลักฐานนะครับจากเครื่องบันทึกเสียงระบบวิทยุแจ้งเหตุ
ก็ได้ระบุถึงเวลาที่ขานรับเหตุรวมไปถึงช่วงเวลาที่ไปถึงจุดที่แจ้งเหตุด้วยครับ
เป็นสามหน่วยงานที่รับแจ้งเหตุนะครับ อันแรกจะเป็นของพระนครก็คืออาสามูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ
อันที่สองคือหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็อันที่สามนี่คือของจังหวัดนนท์นะครับ

จากตรวจสอบข้อมูลในขั้นต้นแจ้งมีผู้สูญหายภายในน้ำพิบูลสงครามซอยหนึ่ง รับไปสองสี่สาม ยี่สิบสองสี่สามนะครับ ก็คือสี่ทุ่มสี่สามนาที
จริงเนี่ยคลิปนี้มี ความยาวประมาณสัก สาม นาที สามสิบเจ็ด วินาที มัน เป็นไฟล์ เสียงจากสาม หน่วยงาน มา มัด รวมต่อกัน เลยคือ สามเหรียญนะที่รับ แจ้ง เหตุนะ อันแรก จะเป็นของ พระนครก็คือ สถานีวิทยุกตัญญูนะ ครับ อันที่สองคือ
ใช่ค่ะ อะแต่ในช่วงของการรับแจ้งเหตุเนี่ยลองไปฟังนะนี่เป็นช่วงแรกนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่อาสาพระนครเหนือหรือว่ามูลนิธิร่วมกตัญญูรับเรื่องตอนสักประมาณสี่ทุ่มสี่สิบสามนาที
อันนี้คือรับเรื่องก่อนใครเพื่อนเลยครับส่วนช่วงที่สองนี่นะคะเป็นบันทึกเสียงของเจ้าหน้าที่หนึ่งเก้าหนึ่ง
ที่เรียกลูกขายให้ไปตรวจสอบผู้หญิงตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
หลังได้รับแจ้งกลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่ง
งั้นฟังเสียงช่วงนี้ดูค่ะ
ยี่สิบสามสามสาม คือห้าทุ่ม สามสิบสามนาทีก็คือ ช้ากว่าที่ ลูกข่ายของร่วมกตัญญูแจ้งไปตรวจสอบเนี่ยประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะครับเกือบชั่วโมงเลย ก็คืออาสาร่วมเนี่ยไป เอาเคสมาจากไหนไม่รู้แหละแต่ว่าไปก่อนที่หนึ่งเก้าหนึ่งจะได้รับแจ้งด้วยซ้ำนะครับ
ยังมีอีกหนึ่งท่อนเสียงนะคุณชิสา ก็คือท่อนที่สามนะครับทางศูนย์กู้ชีพพระนั่งเกล้านนทบุรีเขารับแจ้งตอนห้าทุ่มสี่สิบสามนาทีไปฟังช่วงนี้กันครับ ใช่ค่ะ

สี่สิบสามนาทีหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่อาสาไปตรวจสอบก็คือ
ชุดนาทีชุดประดาน้ำทั้งหมดถึงที่เกิดเหตุหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ
เขาก็ยืนยันว่า อันนี้ท่อนสุดท้ายนะครับ ยืนยันแล้วว่า
ช่วงนี้คนตกเรือสูญหายไปในน้ำนะพระนั่งเกล้า
พร้อมกับระบุข้อความแฮชแท็กแตงโมนิดาแฮชแท็กกู้ภัยมาช้า
แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามนี่นะคะแล้วก็บอกว่าเอาให้ชัดกันไปเลย
ว่าใครทำอะไรกี่โมงฟังขานเวลากันเอานะครับ
ครับซึ่งพระนครเนี่ยรับแจ้งจากเตาปูนยี่สิบหกว่าออกตรวจสอบ
ตอนประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสามนาทีคือเร็วสุดรู้ก่อนเพื่อนลงพื้นที่ก่อน
ซึ่งไม่รู้แหละว่าได้รับแจ้งมาจากใครแต่ว่าเขาไปก่อน
คนที่สองหน่วยที่สองคือหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยรับแจ้งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะคะ
ส่วนนนแจ้งลูกข่ายว่าให้มีการไปตรวจสอบตอน ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบสามนาที
มาช้าจริงหรือไม่ก็คือตั้งใจเอาโพสต์นี้มาให้ทุกคนช่วยกันฟังนะคะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยนะคะเป็นเพราะกู้ภัยมาช้าหรือแจ้งช้าหรือเป็น
เพราะอะไรเพราะดูระยะเวลาแล้วห่างกันมากคุณชนะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ
เอามาให้ดูแบบนี้ผมว่ามันก็ต้องชัดเจนระดับหนึ่งแล้วนะ
ว่าได้รับแจ้งตอนไหนไปถึงที่เกิดเหตุตอนไหนนะครับ
แล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่าคนที่บอกว่ากู้ภัยมาช้าที่อยู่บนเรือน่ะ
เขาก็ออกมาขอโทษกู้ภัยแล้วนะที่พูดไปแบบนั้น
ใช่ค่ะส่วนพี่ตายสายทานซึ่งเขาก็ทำงานร่วมร่วมกับตันยู
เขาก็ออกมาชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กแล้วก็พูดไปถึงคนที่บอกว่ากู้ภัยมาช้าด้วย
บอกว่าจริงแล้วกู้ภัยทำงานกันอย่างรวดเร็ว
แล้วบางทีเวลามีการโทรเช็คโทรถามว่าผู้เกิดเหตุเป็นยังไงบ้าง
ที่ต้องถามละเอียดเพื่อที่จะได้ข้อมูลลงพื้นที่ให้เร็วที่สุด
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครก็ตามเกิดเหตุอะไร
แล้วต้องแจ้งกู้ภัยแบบนี้ให้ข้อมูลเยอะ
เขาจะได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว

ใครที่ติดตามข่าวสารนี้อยู่ก็ดูได้นะครับ
กับทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีในวันนี้นะครับ

มาดูเรื่องราวของพิธีกรรมความเชื่อโบราณหน่อย
คุณเคยเห็นหรือเคยได้ยินพิธีทรงกระด้งไหมคะ

เออแต่นี่เป็นพิธีทรงกระด้ง

โอ้ย ผมไม่ใช่กระหังอะคุณชิสา

มันเป็นพิธีกรรมหนึ่งที่น่าจะไม่เคยเห็นค่ะ
ตกใจใช่มั้ย

นี่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมตามความเชื่อของชาวบ้านด่านคบคนหมู่เจ็ดตำบลด่านคล้าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ
เรียกกันว่าพิธีทรงกระด้งค่ะ เป็นหนึ่งในพิธีกรรมเลี้ยงปู่ตา อืม
ในส่วนของพิธีทรงกระด้งนี้นะคะจะเป็นพิธีกรรมขั้นตอนสุดท้าย
มาร่วมในพิธี คือเขาต้องทำพิธีกรรมแบบเนี้ยทุกปีทุกปีนะถ้าปีไหนไม่ทำเนี่ยเขา
ว่าจะทำให้เกิดอาเภษเกิดมีคนตายโดยไม่ทราบสาเหตุ
รวมไปถึงเรื่องของการทำการเกษตรด้วยคุณชนะนะคะ
ก็อาจจะทำให้น้ำท่าไม่มากพอที่จะทำการเกษตรได้
ก็เลยต้องทำกันแบบนี้ทุกปีนะคะ
ก็ชาวบ้านเขาเล่านะครับว่าเรื่องของดวงวิญญาณอะไรอย่างนี้
ที่มาเข้าในกระด้งเนี่ยจะไม่ใช่ดวงวิญญาณตาปู่ประจำหมู่บ้านนะครับ
แต่จะเป็นดวงวิญญาณข้างนอกที่เข้ามาขอสิ่งแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้
เพื่อจะนำไปถวายกับดวงวิญญาณบรรพบรุษที่เจ้าขุนมูลนายในสมัยก่อนเนี่ย
เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกัน
ในทางวิญญาณในทางความเชื่อเขาบอกว่าในพิธีกรรมวันนั้นที่เขามีการถ่ายคลิป
ดวงวิญญาณอะก็เข้ามานะเข้ามาขอผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
เพื่อไปเป็นบริวารด้วยและถ้าหากไม่ให้ตามที่ขอ
ต้องเอาไก่หรือเหล้าขาวมาถ่ายถอนแต่ในเรื่องนี้ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้หวาดกลัวอะไรกับคำขออะไรหรอก
เพราะว่าเชื่อว่าสามารถทำตามที่ขอได้ด้วยการถ่ายถอนนั่นแหละก็คือไงเอาไก่หรือเหล้าขาวไปแลก
มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็สืบต่อกันมาทำเพื่อความสบายอกสบายใจนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ในติ๊กต๊อกเนี่ยเขาดูกันเยอะเลย
ก็ต้องขอบคุณติ๊กต๊อกคุณเตอร์วงระวีด้วยนำมาให้ดูกันนะคะเรื่องราวของประเพณีพิธีกรรมแบบนี้
เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันมากนักโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองครับ
แต่ว่าในชุมชนในพื้นที่ต่างก็ยังคงมีให้เห็นกัน
ก็สืบทอดเอาไว้ตามความเชื่อเพื่อความสบายใจนะคุณนะ
พาไปดูคอนเสิร์ตกันหน่อยคุณผู้ชมครับอยู่แถวตลาดสุวินทวงไม่ทันจะดูคอนเสิร์ตจบ
โอ้ยตีกันซะแล้วครับ โอ้ย

ผมยังไม่คุ้มค่าบัตรเลย
มีคนตะโกนมาบอกยังไม่ทันจะคุ้มค่าบัตรเลยก็คอนเสิร์ตยังเล่นไม่จบ
เจ้าหน้าที่มาก็ต้องมาช่วยระงับเหตุเห็นไหมถือกระบอกมาตีเลย
ก็เต้นตีกันเองอย่างนั้น
คนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยเขาจะมาดูคอนเสิร์ต
กลายเป็นว่าต้องมาดูมวยเหรอ แต่ไม่อยากหรอกดูมวยแบบนี้เดี๋ยวโดนลูกหลง บางคนตะโกนไปบอกว่าเอ้าอยากต่อยเหรอ ไม่ใช่แล้ว นั่นน่ะสิ
ไปสนามมวยเลย เออ ลุมพินีก็ไปสินะ ราชดำเนินเดี๋ยวก็มี
นี่มาต่อยผิดที่ผิดทางอะ เออเนี่ยครับมาก่อเหตุวิวาทแบบนี้นะครับ
สรุปคอนเสิร์ตเขาก็เล่นต่อไม่ได้อะคุณชิสา
ก็เล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่าเหตุการณ์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นที่ย่านตลาดสุวินทวงกรุงเทพมหานครคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
มันเป็นงานเป็นงานจำหน่ายสินค้าราคาถูกคุณชนะคนก็เยอะสิ
ใช่ แล้วแต่ละคืนก็จะมีคอนเสิร์ตมาแสดง
ครับวันนั้นน่ะเป็นการแสดงของวงโชคไทยรถแห่
นี่วงนี้เขาดังนะแล้วก็บอลเชิญยิ้มก็มา
เหรอแต่ขึ้นเวทีไปได้ไม่กี่นาทีเอาแล้วเอาแล้วทะเลาะกันแบบนี้
สุดท้ายจบเลยไม่ได้ดูเลยค่ะคุณชนะ
ถ้าอย่างนั้นเอาจริงนะผมว่าปัญหาแบบนี้มันก็เป็นประจำหลายครั้งกับหลายคอนเสิร์ต
คนที่เขาเนี่ยนะฮะเขาพาครอบครัวไป

เจอกับเรื่องแบบนี้แล้วยิ่งบางครั้งบางคราไปเจอลูกหลงเขาอีก
บางทีหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะต้องจัดการให้เด็ดขาดกับเรื่องพวกนี้นะ
จริงเวลามีการจัดงานเนี่ยหน่วยงานเขาก็จะต้องมาดูนะอพปรบ้างหรือว่าเจ้าที่รักษาความปลอดภัยหรือคุณตำรวจ
เขามาดูอยู่แล้วแต่บางทีมันไกลหูไกลตานะคุณชนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่
แต่ว่าสาเหตุหนึ่งที่เราอ่านข่าวมาบ่อยสุรา ดื่มจนเมาแล้วก็ทะเลาะวิวาทกัน

อะเล่าสู่กันฟังก็เตือนกันไม่อยากจะให้มีเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดปฐุมธานีกันหน่อยคุณผู้ชม
มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอได้เปิดเผยนะคะว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่งขับรถ
ขับรถมาแล้วชนหมา

มาแล้วเนาะ มองทางบ้างเถอะ
คือเราพี่คุมกันไม่ได้หรอ

ไม่จบ มาดิ

วุ่นวายแล้วสิแบบเนี้ย ก็นั่นน่ะสิคะเนี่ย

แล้วก็ชนหมาไปเต็มอะ

สิบเจ็ด ซอยสิบตะบนคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีค่ะ
แล้วก็นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามเด็กผู้หญิงในเหตุการณ์
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะน้องเล่าให้ฟังหน่อยสิ
น้องเขาบอกว่าหนูก็นั่งเล่นกันอยู่ที่หน้าบ้านนี่แหละพี่
แล้วก็มีสุนัขของเธอเองก็นั่งเล่นอยู่แถวนั้นนอนเล่นอยู่กลางถนนในซอยเหมือนกัน
พักเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสองคันสามคน
ก็ชนไปแบบนี้จนเธอบอกว่าโอ๊ยมองทางหน่อยสิ
เหยียบไปเต็มเต็มเลยอะครับ หมามันก็นั่งของมันอยู่ดีดีคุณ
เอ้าคือทางกลุ่มของน้องผู้หญิงคนนี้
เขาก็ตะโกนไปบอกว่าเฮ้ยขับรถดีดูทางหน่อย
เนี่ยเห็นไหมชนสุนัขเข้าแล้ว คนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มานะโอ้โห ไม่พูดอะไรเลย

ชักปืนออกมาแล้วหันปากกระบอกปืนมาทางกลุ่มของผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปนั่นน่ะ

แล้วจะอยู่เหรอ วิ่งตะเลิดสิครับ เป็นไปตามในคลิปนั่นแหละครับอ้าวถามว่าน้องหมาเป็นยังไงบ้าง แยกย้ายสิคะ
เอาบาดเจ็บอยู่เหมือนกันแต่เหตุการณ์นี้ก็เกือบจะบานปลายนะ เอางี้ละกันอาจจะต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ลงพื้นที่ตรวจสอบหน่อยว่าเอ๊ะมันเกิดเหตุแบบนี้มันเป็นไปได้อย่างไร
เพราะว่าเล่นพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะแบบอย่างนี้ต้องผิดกฎหมายนะ
อันนี้ก็หนึ่งข้อหาแล้วนะคะชนหมานี่ก็ผิดนะทารุณกรรมสัตว์นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องเหมือนกันนะ
ดูคลิปนี้แล้วก็ถ้าเกิดมีข้อมูลบ่อแสก็สามารถแจ้งตำรวจเขาหน่อยละกันนะคะ
เผื่อที่จะมาสืบสาวเราเรื่องได้ว่าตกลงมันเกิดอะไรกันแน่
ส่วนเรื่องนี้นะครับมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งโอ้โหไม่ได้หัวร้อนอย่างเดียวนะ

เอาของที่มันร้อนจุดไฟมาเนี่ยแล้วก็โยนเข้าไปใส่ในรถไถนาของชาวบ้าน

ไหม้วอดทั้งคันเลยครับ
เห็นไหมจุดไฟแล้วก็โยนเข้าไปอะนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้

นายพักดีกุณฑรดิหลกอายุสี่สิบสี่

นนหน้าบ้านของนายทวินธาตุอินจันทร์เป็นเจ้าของบ้าน
อยู่บ้านเลขที่สามสองเจ็ดหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา

ไปใส่รถไถ ที่จอดอยู่หน้าบ้าน

เจ้าของเจ้าของบ้านนายทวินได้ยินเสียงผิดปกติ
มันเหมือนกับว่ามันเหมือนได้มีกลิ่นไฟไหม้ด้วยนะ

ไหม้รถไถโอ้โห

เสียหายแบบนี้ครับ
เอางี้ละกันในช่วงเกิดเหตุเจ้าของบ้านเจ้าของรถไถ
เขาก็ไปเรียกเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงมาช่วยกันดับหน่อย
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงก็ดับได้แต่พอดับแล้วเป็นไงอะ
ขับต่อไม่ได้แล้วล่ะครับถูกไฟไหม้เนี่ยนะฮะโอ้โหทั้งข้างหน้าห้องเครื่องยนต์แล้วก็เบาะหลังคาเสียหายทั้งคันล่ะครับ
คุณตำรวจคุณตำรวจมาช่วยดูหน่อยคุณตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ทราบว่านายพักดีผู้ก่อเหตุเนี่ยบ้านอยู่ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดเหมือนกับผู้เสียหายเลยค่ะ
ก็เลยอ่าเชิญเชิญนายพักดีมาสอบปากคำหน่อยซิแต่ปรากฏว่านายพักดีเนี่ยมีอาการมึนเมาคุณชนะ
พกพาอาวุธมีดด้วยแล้วเขาก็ขับรถหลบหนีเข้าไปท้ายหมู่บ้าน
ตำรวจก็เลยให้พี่ชายเนี่ยเข้าเกลี้ยกล่อมแต่ก็ไม่สำเร็จนะ
ครับนายพักดีก็วิ่งหลบหนีไปอีกตำรวจก็เลยอยู่ระหว่างการติดตัว
มาดำเนินคดีตามกฎหมายติดตามตัวมาดำเนินคดีไป
ไม่น่าจะธรรมดาแล้ว เออตอนนี้ นายพักดี ถ้ายังไม่มา
มอบตัวดีดีเออเจอดีแน่ เออแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ดีเลยนะ
กันไปดูอีกหนึ่งเหตุระทึก เป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุบนท้องถนน
เกี่ยวข้องกับการขับรถแล้วเปลี่ยนเลนกระทันหัน
งานนี้เป็นเรื่องของรถบรรทุกสิบล้อกับรถกระบะค่ะ โอ้โห

เนี่ยรถกระบะคันนี้อยู่จะเปลี่ยนเลน
เปลี่ยนมาเลยแล้วรถใหญ่อะเขามาเร็วไงเขา

ทั้งคันอะสิบล้อทั้งคันบรรทุก

คือจะเบี่ยงออกไปเหมือนกับเลยทางแล้วไง
เนี่ยค่ะแล้วสุดท้ายพอเกิดเหตุก็คือไปเลย

สร้างความเดือดร้อนให้จริงเลยอะค่ะ

อยากรู้เหมือนกันนะว่าคนขับรถพ่วงเป็นอะไรมากไหม
ครับเนี่ยฮะส่วนรถกระบะเองนะฮะเนี่ย

เป็นเส้นทางประมาณมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าชนบุรี
ถนนเส้นทางเส้นนี้คนเยอะรถเยอะนะคุณชนะ

ค่ะขอบคุณเฟซบุ๊คของคุณพาปารินรัฐด้วยนะคะ

เหตุการณ์นี้เมื่อขับขี่มาจอดโดยที่ไม่คาดคิด

ก็ต้องเตือนทั้งสองฝ่ายเลยนะคุณชนะเนาะ
ทั้งรถใหญ่ถ้าจะเลี้ยวเนี่ยอาจจะต้องเผื่อ
เผื่อระยะเวลาในการเลี้ยวให้รถที่ตามมาเขาสังเกตเห็น
อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องมองกระจกข้างแล้วเนาะ

อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเขาเปิดก่อนหรือว่าเขาไม่ได้เปิด
อันนี้ด้วยความที่ว่าเราเองก็ไม่ได้สังเกตเห็นจริงกับคลิปนี้
คือเราพูดกลางทั่วไปในเหตุการณ์ต่อไปว่า
ถ้าเป็นรถใหญ่ก็เปิดเตือนล่วงหน้า
ส่วนคนที่ขี่ตามมาไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ก็สังเกตหน่อย

โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าข้างคุณมันมีรถใหญ่
อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงเลยครับเป็นห่วงจริง
นำมาเตือนกันอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน
เกิดอะไรขึ้นกับรถจักรยานยนต์คันนี้

โอ้โห ชนเข้าไปเต็มแบบนี้
เต็มล้มไปเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ายังไม่ได้บอกว่าฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูกอะไรยังไงนะครับ

มอเตอร์ไซค์มาด้านหลังเห็นไหมชนท้ายเข้าไปเต็มเลย
เหมือนกับว่ารถรถเก่งคันนี้เขาจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะ
เขาก็เลยคงจะชะลอขณะที่มอเตอร์ไซค์เองก็มาจากเลนฝั่งขวาสุดก็จะเลี้ยวซ้ายเหมือนกัน
ดูกันอีกสักทีหนึ่งนะครับถ้าสังเกตดีตั้งแต่ช่วงต้นเนี่ย
รถเก๋งคันนี้นะครับเขาเนี่ยก็ขับมาด้วยความเร็วที่มันไม่ได้มาก
คือขับมาช้าเลยแหละ เตรียมจะเลี้ยวแล้วเปิดไฟเลี้ยวแล้วนะ ประมาณนึง
แล้วเขาก็เหมือนมีการเหยียบเบรกนะเห็นไฟไฟเบรกขึ้นไหม ถูก
แต่รถมอเตอร์ไซคันหลังเนี่ยเขาก็มาด้วยความเร็วระดับหนึ่ง

ก็เป็นไปได้เขาเบี่ยงแล้วเขาก็เบี่ยงออก
ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกอืมดีที่หัวไม่ฟาดพื้นนะเนี่ย
เห็นแล้วก็เป็นห่วงนะคะเพราะฉะนั้นเตือนกันนะ
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา
ถ้าเราประมาทขับรถเร็วหรือคิดว่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร
นั่นแหละโอกาสเสี่ยงมากนะคะ
ครับคุณผู้ชมฮะไปดูอีกหนึ่งเรื่องแล้วกัน

เอาจริงผมเชื่อว่าคนขับขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็ขับดีแหละ

แต่บางคนบางพวกบางกลุ่มโอ้โห
ขับขี่แบบไม่ปลอดภัยก็คือโยกล้อ

มีผมคนเดียวรูปหล่อจริงนะเนี่ย

นี่ผมแว้นไปแถวเมืองตรัง
แหกโค้งไปโดนสังกษีละมั้งเนี่ย
โอ๊ยใช่เลยคุณชนะ

แต่ที่บอกเราไม่แน่ใจว่าอยู่แถวตรังจริงหรือเปล่านะ

สุดท้ายก็เจ็บเนื้อเจ็บตัว
ยังข้อดีอยู่อย่างที่ไม่ไปชน

เออมันโชคดีแล้วเนาะ
ข้างหนึ่งถ่ายมือถือจับมือถือถ่ายคลิป
อีกมืออีกมือข้างหนึ่งก็จับแฮนด์ไงก็เสี่ยงเหมือนกัน
กะจะทำคอนเทนต์กันไปลงโซเชียลแล้วมั้ง

แต่สุดท้ายครับโอ้โหเกิดอุบัติเหตุแล้วขับขี่อย่างนี้
คุณที่ได้เอาไปลงโซเชียล ตำรวจเขาตามไปจับถึงที่นะ เออ

เออนะคะคึกขนองแบบนี้มันผิดกับผิดทั้งนั้นเลย
ถ้าอยากจะผ่านผลจริงแนะนำนะ
งานวัดไปขี่รถไต่ถังให้เป็นเรื่องวันราว
เอออย่างนั้นดีกว่า ใช่อ่า ได้ตังค์ด้วย
มาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ
แต่ช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อได้
คู่กัด สะบัดข่าว
คุณผู้ชมครับเวลาเราดูหนังสยองขวัญหนังที่มันน่ากลัว

กลัวอย่างนี้ อย่างนี้เลย เราก็ต้องแอบดู
เนี่ยฮะเมียดูหนังสยองขวัญปีตา
ผัวก็เลยทำแบบนี้ครับ

เอางี้เลยเหรอ เป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่ไงก็ดูหนังผีกันอยู่

กลัวกลัวผู้ชายบอกไม่ต้องดูนะจ๊ะไม่ต้องดูมันน่ากลัวจ้
ผู้หญิงก็รู้สึกอุ่นใจผู้ชายช่วยปกป้อง

หนังเรื่องนี้ส่วนใหญ่จะดูช่วงปลายเดือน

ฮอตช่วงนั้นไงร้อนเงินช่วงนั้นร้อนเงิน

เพื่อนผมเคยทำ เพื่อนผมชอบดูอย่างนี้ อ๋อเพื่อนคุณอีก แล้ว

ใครล้างไม่สะอาดลองให้แก๊งนี้ล้างดูเพื่อสะอาดนะครับ
ลองดูแล้วกันค่ะส่วนรายการต่อไปนะคะ
ข่าวเย็นไทยรัฐค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเราลาไปก่อนนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป